มีประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เยอะมากณขณะนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราถ้ามีโอกาสก็จะลงพื้นที่ไปสักถามพูดคุย
แล้วก็หาทางในการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือ
มีครอบครัวนี้ค่ะก็ส่งเรื่องมาที่ทีมข่าวนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบแล้วก็พยายามที่จะประสานให้
เพื่อที่จะส่งความช่วยเหลือไปเป็นข้อความที่นายกิติพงศ์หนูขาว
นามสกุลเดียวกับดิฉันเลยต้องตรวจสอบกันเป็นญาติกันไหมนะ
เพื่อจะส่งความช่วยเหลือนะคะนายกิติพงศ์หนูขาวอายุยี่สิบสามค่ะ
ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าตัวเขากับภรรยาไม่มีรายได้เลยไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกสาวอายุหนึ่งขวบเลย
ไม่มีเงินซื้อข้าวประทังชีวิตด้วยซ้ำ ทีมข่าวพร้อมด้วยพระครูประกาศสรวุฒิท่านเจ้าอาวาสวัดทรงเสวย ครับ
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธก็ไปในพื้นที่หมู่สามอำเภอสัพพยาค่ะ
และเด็กหญิงเมสารินหนูขาวอายุหนึ่งขวบ แล้วก็มีแม่มีย่าด้วยห้าชีวิตค่ะ
ที่บ้านหลังนี้ค่ะ นายกิติพงศ์บอกว่าก่อนหน้านี้เขากับภรรยาทำงานรับจ้างรายวัน
สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาโรงงานที่ภรรยาทำงานอยู่แบกรับภาระไม่ไหว
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้าปลดพนักงานค่ะทีนี้ก็เลยตกงานละ
รายได้ก็ไม่มีแล้วก็ทางตัวสามีเองก็ทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้าย
โรงงานก็ปิดอีกเหมือนกัน เงินในกระเป๋าสำหรับห้าชีวิตเนี่ยนะคะ
เหลืออยู่ร้อยเดียว นมลูกก็หมด เหลืออยู่ร้อยเดียวอะ โอ้โห
แล้วเขามองไปข้างหน้าแล้วเขาจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงนะคะ
ก็เลยตัดสินใจว่าลองขอความช่วยเหลือมาค่ะ
เราไม่มีนมให้ลูกกินเลยเหรอ อ๋อไม่มีเงินซื้อ ใช่ไม่มีตังค์
งานไม่ได้ทำใช่ไหม หนูไม่ได้ทำหนูตกงานตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือน เมษาเหรอ เดือนนี้นี่แหละช่วงโควิดนี่แหละเนอะ
แล้วแล้วตัวตัวคนที่ส่ง ก็ออกสิ้นเดือนครับ ใช่ครับ ออกสิ้นเดือนนี้
อืม แย่เลยพี่ พระครูประกาศสรวุฒิท่านเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยบอกว่า
วัดก็ได้มีการจัดตั้งโครงการปันนมผงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
พอนายกิติพงศ์ติดต่อเข้าไปในเพจของวัดเพื่อขอความช่วยเหลือทางวัดก็นำนมผงมาให้
ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้เพิ่มเติมนะคะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าติดต่อไปทาง เฟซบุ๊ก ได้นะคะ
เฟซบุ๊ควัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธค่ะ
จัดตั้งเป็นโครงการขึ้นมาก็คือ แจกนมผงนะเพื่อบรรเทาแก่พ่อแม่ของเด็กที่ตกงาน
ผู้ประสบภัยของโควิดในครั้งนี้ก็อาตมาภาพก็เลยจัดซื้อเป็นนมผงนะ
คุณโยมก็ตั้งแต่เด็กตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปถึงสามขวบนะคุณโยมก็
ถ้าใครที่ตกงานจริงๆยากจนจริงๆอาตมาภาพก็ รับอาสาว่าจะช่วยนะ
พอบรรเทาไปได้บ้าง นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดชัยนาฏลงพื้นที่มอบข้าวสารอาหารแห้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ให้กับครอบครัวของนายกิติพงศ์แล้วค่ะ ครับ